สามสิบนาทีโดยประมาณครับแน่นอนฮะ
คุยอะไรก็ได้คุณผู้ชมสัพเพเฮระแหละนะคะ
คุณผู้ชมอยู่ที่ไหนชมจากพื้นที่ใดส่งมาคุยกัน
ส่วนเราเองจะบอกคุณผู้ชมนะว่านอกจากมาเจอกันจันทร์ถึงศุกร์แล้ว
สุดสัปดาห์นี้เป็นต้นไปเราจะมาเจอกันด้วย

เสาร์อาทิตย์สี่โมงถึงห้าโมงเย็นนะคุณผู้ชม
เจอกันยาวเจ็ดวันอย่าเพิ่งเบื่อกันนะ
ส่วนในวันนี้นะครับมันมีมากมายหลายประเด็นที่ต้องติดตาม
ซึ่งมีเรื่องอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยครับ
หนุ่มใหญ่เมากรางครับเติมน้ำมันไม่จ่ายเงิน
แถมชักมีดดาบขู่เด็กปั๊ม เมากลางหนุ่มคนนี้
เติมน้ำมันไม่จ่ายเงินแถมชักมีดดาบคู่เด็กปั๊ม เอ้า คุณผู้ชมครับจังหวะนี้ฮะ ชนไม่ยั้ง
เดี๋ยวชนหน้าเดี๋ยวชนหลังทรัพย์สินพังเป็นแถบ
เหตุการณ์เกิดขึ้นจากอะไรเดี๋ยวมาตามต่อทุกเรื่องราวแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว กลับมาในเบรกนี้นะครับ
กลับมาในเบรกนี้นะครับคุณผู้ชมครับเรื่องของสุราโอ้โหเมาแล้วขาดสติครับ

ปั๊มเติมน้ำมันเติมอย่างเดียวไม่พอ
สร้างเรื่องเอาไว้ไม่ยอมจ่ายเงินโอ้โหแล้วชักมีดออกมาคู่เด็กปั๊มด้วยครับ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

พี่เบาเอาล่อนไว้ล่อนไว้
เอาลอนไว้นี่หมายถึงเอาแกนลอนน้ำมันไว้ก่อน
ถูกต้องโอ้โหเนี่ยฮะ

เมื่อวานเนี่ยฮะที่ปั๊มน้ำมันพีทีหัวสะพานหมู่สองตำบลฉวางอำเภอฉวางจังหวัด
นครศรีธรรมราชนี่แหละครับ คลิปนี้ถูกแชร์ลงในโซเชียลเลยนะคุณชิสาผู้ก่อเหตุเนี่ยคนนี้นี่แหละ เกิดอะไรขึ้น
อายุประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีสวมเสื้อยืดสีดำนุ่งกางเกงขาสั้นลายพรางทหาร
มาในสภาพอ่า เมามาเลย เมามาเลย น้อง เต็มถัง เมา แอเลย
แล้วก็เติมเต็มถังอย่างเดียวไม่พอเอาเต็มแกนลอนด้วย
เติมทั้งถังมอเตอร์ไซค์กับถังแกลลอน เออก็เต็มถังมอเตอร์ไซค์แปดสิบบาท
ใส่แกลลอนอีกหกสิบบาทรวมร้อยสี่สิบบาทครับ อ้าวคราวนี้พนักงานปั๊มผู้ชายเนี่ย
เขาจะขอเก็บเงินไง ก็ทำทีล้วงกระเป๋าหาเงินนะคะ อืม อ่า
แต่ว่าล้วงอยู่สักพักหนึ่งไม่มีอะไปล้วงใต้เบาะด้วยสักพักหนึ่ง เออ
แล้วก็คว้าเอามีดดาบปลายแหลมยาวเนี่ยขึ้นมา เออ
นี่ต้องเบลอไว้เลยนะ อุ้ยเงื้อขึ้นมาแบบนี้ตกใจสิคุณผู้ชม เฮ้ยเฮ้ย
แล้วเขาพูดอะไรไหม เขาบอกขอจำนำมีดได้ไหม บ้าเหรอ
เด็กปั๊มเขากลัวคุณชนะ ก็มีเพื่อนพนักงานเนี่ยเนี่ย ครับ
ที่คลิปที่เห็นเนี่ยเขาถ่ายคลิปเอาไว้ไง เออเนี่ย
ผู้ก่อเหตุก็พยายามตื้ออีกนะอ่าจำจำจำจำจำจำจำ
จำมีดได้ไหม ก็คือจะเอามีดเนี่ยจ่ายแทนเงินคือเรื่องของเรื่องอะไม่ได้จะเอามีดจ่ายแทนเงินจริงๆหรอก โอ้ยเมาจังเลย
คือจำไว้ก่อน เอาออกมาขู่เอาออกมาขู่ครับคุณผู้ชมครับเด็กปั๊มเขาก็กลัวครับ
แต่อย่างนี้ผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาบอกว่าบ้านอยู่ใกล้ๆเนี่ยเดี๋ยวมาจ่ายตอนนี้ไม่มีเงิน
แต่เอามีดขึ้นมาแบบนี้ใครเขาจะอยู่ล่ะครับ
สุดท้ายพนักงานก็ยอมอะนะคะคือยอมให้ผู้ชายคนนี้ขับรถออกไปนะแต่มันไม่ได้จบง่าย

ผู้ก่อเหตุเนี่ยหัวเสียอย่างหนักเลยนะ คือเขาก็หยุดรถแล้วก็ชักมีดดาบออกมาแล้วก็เงื้อจะฟันพนักงานนะคะ อืม
เรื่องของเรื่องนะครับก็คือจะขับรถมอเตอร์ไซค์ออกไปแล้วแต่เอาแกลลอนน้ำมันไปด้วย
ก็ตอนแรกไงที่พนักงานเขาบอกเอาลอนไว้เอาลอนไว้
เออก็คือขอละกันอย่าเอาน้ำมันที่อยู่ในแกลลอนไปด้วย
ถ้าจะไปก็ไปแต่ตัวกับมอเตอร์ไซค์แล้วค่อยเอาเงินมาจ่ายแล้วค่อยมาเอาลอนไปนี่ไง
เรื่องนี้ถึงตำรวจแล้วนะครับทางตำรวจสายตรวจสพชวางนะครับ
จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย กำลังเตรียมที่จะนำตัวนายคนนี้เนี่ยแหละที่ก่อเหตุเนี่ยมาดำเนินคดี
ก็ได้ทำการจัดกำลังลาดตระเวนเฝ้าป้องกันเหตุร้ายที่ปั๊มน้ำมันแห่งนี้ด้วยครับ
อ่าเดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้ต่อไปนะคะ
อีกหนึ่งเรื่องก็เป็นเหตุการณ์บนท้องถนน
เรื่องนี้ขอบอกเอาไว้เลยว่าไม่ไหวอย่าฝืน
ถ้าฝืนจะเป็นแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
โอ้โห นี่คือชีวิตจริงเหตุการณ์จริงนะคุณผู้ชม
เราไม่ได้เล่นเกมหรือว่าคอมพิวเตอร์กราฟิกใดนะคะ
คนขับขี่เนี่ยเขาหลับในอะค่ะแล้วดีที่ที่มีกล้องมันทำให้เราเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะคะ
ว่ารถมาทางตรงอยู่ดีสักพักเริ่มเป๋ไปฝั่งขวาแล้วก็ลงข้างทางไปเลย
โอ้โหเนี่ยครับใครบอกว่าหลับในแบบง่วงแป๊บเดียวไม่เป็นไรเดี๋ยวจะถึงแล้วทนอีกนิด
มันเป็นอย่างนี้แหละครับ สองสาม แป๊บเดียวลงข้างทางสิคะ
วินาทีคุณออกข้างทางได้เลยนะครับ
คุณแล้วดูสภาพรถนะคือพังยับหมดนะคะ
โครงเหล็กก็ไปเกี่ยวเอากิ่งไม้ใบไม้มาแบบนี้สภาพ
สภาพจริงจริง ค่ะตอนเช้าเนี่ยก็มีคนมาช่วยนะคะ ลงทุ่งนาไปเลยอะ
เพจนี้เขาก็เตือนภัยเกี่ยวกับการขับรถขับราอยู่แล้ว
ยังไงระมัดระวังกันให้ดีอันนี้ก็เป็นหนึ่งเหตุการณ์ที่ง่วงแล้วไม่ควรขับนะคะ
ไม่พอถอยหลังมาสร้างความเสียหายอีกอะครับ
เอาเนี่ยครับคุณผู้ชมอย่างที่ผมบอกครับเร่งเครื่องชนข้างหน้าเสร็จปั๊บ
ค่ะไม่พอครับโอ้โหถอยหลังมาเด้งที่สอง อย่างเร็วอย่างแรง
คือเห็นชนข้างหน้าแล้วนิ่งเรานึกว่าจบแล้วนะแต่ไม่เนี่ยค่ะ เหยียบถอยหลัง
แล้วก็มาอย่างไวชนกับรถคันใหญ่แบบเนี้ยค่ะ คนที่เขาถ่ายคลิปไว้นะครับ
เขาก็บอกให้คนที่ขับรถนั่นน่ะใจเย็นใจเย็นค่อยลงมาคุยกันก่อน
มีอะไรใจเย็นนะ ก็ต้องปรามไว้ก่อนแหละค่ะพูดไว้ก่อนเผื่อได้ยินแหละ
คือชาวบ้านเขาก็กลัวไงว่าจะไปชนคันอื่นเขาอีกเดี๋ยวมันจะสร้างความเสียหายมากกว่านี้ไปกันใหญ่
ก็ไม่รู้นะคะว่าสาเหตุเนี่ยเป็นเพราะอะไรจะเมาไหมจะง่วงไหมหรือจะโมโหอะไรมาไม่รู้
แต่ที่แน่คือมันเสียหายแล้วจริงเอามาเตือนกันอีกทีเพจตะกรวดขับรถเขาแชร์มานะคะ
ส่วนเรื่องนี้ต้องติดตามครับ โอ้โหพูดถึงแล้วก็น่าหวาดกลัวนะคะสำหรับใครที่เป็นคนแปลกหน้า
แล้วก็มาเจอกันเนี่ยนะคะมาคุยกันต้องระวังนะคะอย่างกรณีหัวหน้ารอปภของคอนโดแห่งหนึ่งเนี่ย
ที่ไปช่วยผู้หญิงคนนึงเธอเข้าห้องเพราะว่าเธอลืมกุญแจ
แต่ปรากฏว่าหัวหน้ารอปภคนนี้ก่อเหตุข่มขืนเธอ
โอ้โหเธอเสียอกเสียใจร้องไห้กับญาติเลยค่ะ
ว่าเป็นหัวหน้าชุดใช่ไหม ใช่ เรียกเรียกเจอตัวให้ผมหน่อยมีรูปเขาไหม เดี๋ยวผมไป

อืมเนี่ยครับโอ้โหเอาไปดูช่วงของการก่อเหตุนะ
คุณชิสา คือเริ่มจากผู้หญิงคนนี้ค่ะ
เธอเดินขึ้นมาที่คอนโดมาที่หน้าห้องแล้วเธอลืมกุญแจห้องเอาไว้
เขาก็นั่งอยู่หน้าห้องแล้วก็ลื้อค้นกระเป๋าไปนะคะ
แล้วทำไงอะเดือดร้อนแบบนี้ก็ต้องตามคนมาช่วย
ซึ่งคนมาช่วยก็คือหัวหน้ารอปภ.
รอปภขึ้นมาถึงก็มาช่วยแต่ช่วยไม่ได้ เออ
เลยมีการเรียกช่างกุญแจมา เรียกมาตอนสักเที่ยงคืนครึ่ง
โอ้โหช่วง ของวันที่ห้ามกราคมนั่นแหละ
คือเที่ยงคืนยี่สิบสามนาทีวันที่ห้ามกรานายมนตรีขึ้นมา
ก็มาพร้อมกับช่างทำกุญแจทำกุญแจเรียบร้อยเรียบร้อยปุ๊บ
ก็ลงไป แต่ถึงเวลาเที่ยงคืนสามสิบสองนาที
นายมนตรีหัวหน้ารอปภเนี่ยขึ้นมาอีกทีนึง

ครับคือในช่วงนั้นแหละสำคัญ
ช่วงที่ขึ้นมาอีกครั้งตอนแรกเนี่ยทำทีเนี่ยถ่ายรูป
ลักษณะแบบนี้คือจะถ่ายรูปเพื่อส่งไปให้กับทางนิติ
เพื่อเป็นหลักฐานว่าได้ทำการช่วยลูกบ้านเข้าบ้านเรียบร้อยแล้ว

แล้วเนี่ยนี่คือความไม่ปกติสักพักไปเคาะห้อง
เคาะห้องเรียกลูกบ้านออกมาอีกครั้ง
คุณผู้ชมดูในวินาทีนั้นนะตอนที่ไปเรียกลูกบ้านออกมา
คือตัวลูกบ้านเองเขาก็คงมีความแบบว่าสนิทสนมกับตัวรอพอคนนี้
คงจะเคยเจอกันมาก่อนก็คิดว่าน่าจะมีอะไรหรือเปล่า
ก็เลยเปิดห้องคุยไอ้จังหวะนี้แหละ
จังหวะนี้แหละกำลังคุยอยู่ครับสักพักรอปภคนนี้
เข้าไปในห้องเลยครับ อ้าวแล้วภาพก็หมดแค่นี้นะคะ
แต่หลังจากนั้นนะคุณผู้ชมสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ
หัวหน้ารอปภข่มขืนผู้หญิงที่เป็นเจ้าของห้องนี้นะคะ ครับ
แล้วหลังจากนั้นเวลาผ่านไปเที่ยงคืนห้าสิบ
นายมนตรีหัวหน้ารอปภก็ออกมา อืมพอออกมาแล้ว
มนตรีมายืนสูบบุหรี่ค่ะยืนวนเวียนอยู่แถวหน้าคอนโด
จนกระทั่งถึงช่วงเวลาตีสองแปดนาที อืม
นายมนตรีก็ปีนกำแพงคอนโดหลบหนีไปนะคะ
ส่วนผู้เสียหายนะครับตอนแรกเธอบอกว่า
เธอต้องใช้สติเป็นอย่างมากนะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมตอนแรกที่อยู่ในห้องเนี่ย

เธอบอกว่าเธอโดนใส่กุญแจมือนะ

จังหวะนั้นแหละที่เธอหนีออกมาได้ครับ

ที่ต้องหลบหนีไปเพราะอะไรเพราะว่าผู้หญิงเขาหลุดออกมาแล้วเนี่ย
เขารีบโทรแจ้งญาติญาติเนี่ยมาช่วงประมาณสักประมาณตีหนึ่งครึ่ง
ตีหนึ่งสามสิบสองนาทีนะคะพอญาติมาหัวหน้ารบพอผู้เกาะเหตุก็เลยหลบหนีไปนะคะ
แต่ทีนี้พอญาติมาลูกน้องของนายมนตรีก็ขวางไม่ให้ขึ้นไปเหมือนกันนะ
คือด้วยความเป็นกฎของทางทางคอนโดเขาอยู่แล้วนะครับถ้าหากไม่มีหมายค้นอะไรแบบนี้
เขาก็ไม่สามารถให้ขึ้นไปได้แต่เรื่องของเรื่องคือรอปภคนอื่นเขาไม่รู้ว่า
หัวหน้ารอปภไปก่อเหตุ นั่นไงก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวนี่นะคะคุณผู้ชม
ทีนี้พอได้รับแจ้งมาว่าลูกบ้านถูกข่มขืนอืม
ทางรปภก็เลยวิทยุไปแจ้งหัวหน้ารปภหลายครั้ง แต่ไม่มีการตอบกลับ
นั่นไงนะฮะทางญาติเองก็พยายามอธิบายนะคะ
ให้ทางรปภเข้าใจถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คือญาติเขาก็ร้อนใจแล้วอะ
ในช่วงเวลานั้นก็ต้องขออภัยนะเพราะว่าตอนนั้นน่ะ
ญาติเขาก็โมโหก็เลยตบหน้ารอปภที่อยู่ตรงนั้นไปหนึ่งครั้ง
ใช่ค่ะสุดท้ายก็เลยพาญาติไปที่ฝ่ายอาคารนะคะ
ฝ่ายอาคารก็อนุญาตให้ขึ้นไปอืม
ทีนี้ทางตำรวจสนเพชรเกษมเนี่ยก็ได้ตรวจสอบประวัตินะคุณชนะ
นี้สำคัญคือพอตรวจสอบประวัติ
หน้ารอปภที่นี่โอ้คุณผู้ชมดูเถอะ
เคยต้องโทษคดีข่มขืนกระทำชำราว
เด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีที่จังหวัดสระแก้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แล้วพ้นโทษออกมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ คำถามเกิดขึ้น จะบอกว่า ประวัติ
ว่านายคนนี้นายมนตรีเนี่ยได้ใบอนุญาตเป็นรอปภได้อย่างไร
นั่นน่ะสิคะนี่แหละต้องตรวจสอบกันยกใหญ่เลยนะคะ
ทีนี้ตำรวจฝ่ายสืบสวนนครบานเก้าและสนเพชรเกษมก็ร่วมประชุมกันเพื่อ
หาเบาะแสเกี่ยวกับนายมนตรีแล้วก็เตรียมขอสารอนุมัติหมายในข้อหา
ข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่นและบุกรุกเคหสถานในยามวิการ

ตอนนี้น่าจะเป็นประเด็นที่หลายคนตามอยู่แล้วก็เหมือนกับว่าน่าจะมีความคืบหน้าเรื่องนี้ด้วย
ก็เห็นว่ามีความคืบหน้าล่าสุดนะครับทางตำรวจเนี่ยก็ทำการไล่ล่าตัวนายมนตรีนะครับ
แล้วก็เห็นบอกว่าตอนนี้มีการปิดล้อมแล้วนะครับเพราะว่าเหมือนกับว่าหนีเข้าป่าไป
อันนี้เป็นยังเป็นข่าวที่แบบว่ายังไม่ได้รับการคอนเฟิร์มนะครับแต่คาดว่าไม่น่าจะนานแหละ
น่าจะสามารถจับกลุ่มตัวนายมนตรีออกมาได้เดี๋ยวต้องดูต่อเพราะว่าช่วงข่าวของเรายังมีต่อให้ได้ติดตามกัน
อย่างข่าวเย็นรวมไปถึงไทยรัฐนิวส์โชว์จะเกาะติดเรื่องนี้ครับ
แต่หลังจากนี้นะคะก็คงต้องเข้มงวดมาตรการเรื่องของผู้ที่ทำหน้าที่รักษาความปลอดภัย
ให้ดูกันไปเรื่อยนะครับกับพฤติกรรมของเขาเพราะมันมีหลายคลิปคลิปนี้เนี่ย
พฤติกรรมของผู้ชายคนนี้เห็นไหมเขาจะเดินตาม

ผู้ชายคนนี้เนี่ยเราชี้ลูกศรผู้ก่อเหตุเอาไว้
ลักษณะเนี่ยเขาจะเดินตามผู้หญิงที่สวมใส่กระโปรง

และส่วนใหญ่ที่เขาเดินตามเนี่ยจะเป็นพยาบาล
พยาบาลเขาจะใส่เครื่องแบบเป็นกระโปรง
แล้วสังเกตที่ปลายนิ้วเท้าที่รองเท้าที่เราวงไว้เนี่ย
มันจะเหมือนมีรูรูกล้องเห็นไหมคุณผู้ชม

อีกคลิปนึงเนี่ยเป็นชายลักษณะเหมือนกันนะคะ
แต่เปลี่ยนเสื้อผ้าใช่ไหมคะเป็นเสื้อโปโลสีเหลืองแดงกางเกงสีครีม
พฤติกรรมคล้ายกันเลยค่ะคือจะชอบเดินวนเวียนอยู่ใกล้ๆผู้หญิงที่ใส่กระโปรงนะคะ
ดูแล้วเนี่ยแน่นอนเลยว่าต้องเป็นคนคนเดียวกันอืม
และยังมีอีกคลิปที่สามคลิปนี้เนี่ย
ทางอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมอธิบดีประจำสำนักงานอัยการสูงสุด
ท่านเนี่ยได้โพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊กเลยนะ
อาจารย์บอกว่ามีผู้ไม่ประสงค์ออกตัวส่งนี้มา
พร้อมระบุในจดหมายว่าเป็นบุคลากรของโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
แล้วก็เป็นผู้ประสบเหตุ
ถูกผู้ชายคนนี้ที่ปรากฏในคลิปเนี่ย
ที่ไม่ทราบว่าเป็นบุคคลใดเนี่ยมีพฤติกรรมลักษณะแบบนี้
คือลักษณะส่งหลักฐานมาให้อาจารย์เลยให้ช่วยดำเนินคดีหน่อย
คนที่ร้องเนี่ยนะคะยังบอกอีกนะว่า
ติดตามดูพฤติกรรมของชายคนนี้อยู่หลายวันแล้ว
คือผู้ชายคนนี้นะคะเขามักจะมาที่ตลาดนัดของโรงพยาบาลช่วงแปดโมงเช้า
ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่มีคนมาเดินตลาดเยอะแหละ

การแบบนี้ก็คงใจคอไม่ดี เข้าใจนะผู้หญิงเวลาเขาเดินเลือกซื้อบางทีเขาเพลิดเพลินกับสิ่งของข้างหน้า

ถูกค่ะเพราะฉะนั้นถ้าไปเจอคนที่ทำแบบนี้เนี่ย

แต่เรื่องที่มันทำให้หลายคนคิดว่ามันมีความหวังเป็นกำลังใจเนี่ย
โอ้โหต้องเธอคนนี้เลย

เธอก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกันนะออกมาบอกว่าไม่อยากจะให้แฟนคลับรอนาน
เปล่าประกาศแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมประกาศว่าอะไรไปดูค่ะ สวัสดี ว่าที่อภิมหาเศรษฐีใหม่ทุกท่านค่ะ คลิปนี้มีแนวทาง
แม่น้ำหนึ่ง มาฝากทุกท่านค่ะ งวดนี้แม่ให้ เจ็ดและแปด ค่ะ
แนวทางโดย แม่น้ำหนึ่งค่ะ

มาในองค์ของแม่สิริ
อ่าระคังทองรอบนี้มาแปลกปกติจะเอาคลิปแม่น้ำหนึ่ง

ในมือถือใช่ไหมที่เป็นโปรแกรมอ่านอัตโนมัติอ่านฟรีอ่านเองอะไรอย่างนี้นะคะ
เออแต่ก็มาแปลกดีเหมือนกันคือมันสร้างความแปลกใหม่
ดูเนี่ยคุณผู้ชมให้ดูเรื่องราวพวกนี้
บางทีต้องดูแบบ ขำแล้ว ใช้สติ ให้เยอะนะรัฐบาลไทย งวดที่ แล้ว

มันก็เป็นความสนุกเป็นสีสันนั่นแหละ
รู้กันแหละใครจะลุ้นก็ลุ้น
แต่เขาบอกไงต่อนะไปลุ้นต่อกับเต่าสีทอง
เต่าสีทอง อุ้ยถ้าเต่าสีทองผมนึกได้อย่างเดียวคือไอ้ที่เคี้ยวเคี้ยวกินกินหนูชอบมากเลย มีเหรอ ใครอยากได้

มันเหมาะกับเครื่องดื่มสีเหลืองมีฟอง
คุณนี่ก็พูดชวนคิดเนาะแต่ว่าเรื่องที่แม่น้ำหนึ่งนำมาบอกก็แล้วแต่วิจารณญาณนะคุณผู้ชมสนุกสนานกันไป

โดยเฉพาะอย่างยิ่งเห็นเขาว่ากันว่าที่จังหวัดชนบุรีมีผู้ที่ติดเชื้อเนี่ยก็เยอะอยู่เหมือนกันนะคุณชิสา
บอกว่าให้ติดต่อบางละมุงแล้วบางละมุงต้องรับไปรับผิดชอบ คนไข้อยู่ คนไข้อยู่ข้างทางครับและอยู่บริเวณชุมชน
แล้วผมโทรไปประสาน ศูนย์ควบคุมโรคแห่งชาติก็ ในชุมชนเขา

ว่าโรงพยาบาลรับผิดชอบ ไม่ใช่คือผมติดต่อที่สว่าง
คือคลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่พลเมืองดีเขาถ่ายเอาไว้ระหว่างที่ไปติดต่อโรงพยาบาล
ได้รับความเดือดร้อนเขาก็เลยมาติดต่อแทนแต่ถูกโรงพยาบาลปฏิเสธ
แถมยังถูกเจ้าหน้าที่เวรเปรย์ไม่พอใจโวยวายใส่เพราะว่าถ่ายคลิปด้วย
อันนี้เราก็เข้าใจเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานนะแต่ว่าเขาก็ถ่ายเอาไว้เป็นหลักฐานเหมือนกัน
คือเรื่องของเรื่องนะคุณยายเนี่ยแกไปติดต่อโรงพยาบาลแล้ว
ตอนแรกถูกปฏิเสธออกมาเธอก็เลยมานั่งร้องไห้เสียใจตรงนี้
ก็อยากจะช่วยก็เลยไปคุยกับทางโรงพยาบาลให้อีกที
สุดท้ายถูกปฏิเสธกลับมาอีก
เรื่องนี้มันเกิดขึ้นในคืนวันที่สี่มกราคมที่ผ่านมาครับ
ผู้หญิงวัยห้าสิบปีคนนี้เธอเป็นคนจังหวัดชนบุรีนั่นแหละ
ทำมาหากินอยู่ในเขตเมืองพัทยา
พอเธอรู้ตัวว่าติดโควิดสิบเก้า
เธอก็ไปตรวจนะที่โรงพยาบาลบางละมุง

มันปิดให้บริการตรวจคัดกองแล้วไง
พอปิดในหน่วยของการคัดกรองเนี่ย
แล้วเธอเองก็ถูกปฏิเสธในเรื่องการรักษาด้วย
ถึงแม้ว่าเธอจะบอกว่าก็ไปตรวจเองแล้วมันมี

แต่อย่างนี้คือทางโรงพยาบาลเขาต้องรอผล
ในการตรวจคัดกรองของทางโรงพยาบาลเองด้วยไง

เอางี้เธอรู้สึกเสียใจน้อยใจด้วย

เตรียมกระเป๋าแล้วในนั้นมันมีอุปกรณ์เครื่องใช้ส่วนตัวของเธอ
เพื่อเตรียมพร้อมที่จะรับการรักษาแล้วก็กักตัว
เธอเนี่ยพอไม่ได้รับการรักษาก็แยกตัวออกมาจากผู้คน

แล้วก็นั่งร้องไห้ด้วยความเสียใจเหมือนถูกโรงพยาบาลทอดทิ้งนะครับ

ที่น้ำยามาที่แตะน้ำลายค่ะตรวจ

ตอนแรกมันขึ้นขีดสองขีดจาง

แล้วก็ซื้อมาตรวจอีกมันก็เหมือนกันสองรอบ

ตรงที่ตรวจบางละมุงมันปิดแล้ว
เขาเขาไม่รับบริการแล้วต้องไปแต่เช้า

ครับ

หลังจากนั้นก็มานั่งอยู่เนี่ยค่ะหน้าบ้าน
แล้วก็น้องๆทุกคนพี่ๆทุกคนก็ช่วยเหลือ แล้วก็ซื้อข้าวซื้อน้ำให้กินแล้วก็เนี่ยค่ะ
ค่ะเธอก็ร้องไห้เสียใจแล้วสุดท้ายเนี่ยนะคะเธอก็มาเจอกับพลเมือง
พยาบาลให้เนี่ยนะคะแต่ว่ายังไงโรงพยาบาลก็ยังปฏิเสธกลับมาเหมือนเดิมอย่างที่เราได้ชม

ล่าสุดค่ะนายวุฒิศักดิ์สิงหเดโชนายอำเภอบางละมุง

เป็นเพราะว่าตอนนี้ผู้ป่วยในโรงพยาบาลบางละมุง

ทางโรงพยาบาลก็ต้องมีการคัดแยกผู้ป่วยออกเป็นสีต่าง
ต่างอย่างเช่นสีเขียวคือผู้ติดเชื้อไม่รุนแรงก็กักตัวดูอาการที่บ้านก่อน
สีเหลืองสำหรับผู้ป่วยที่ติดเชื้อส่วนสีแดงคือผู้ป่วยติดเชื้อมีอาการหนัก
ตอนนี้ทางโรงพยาบาลนะคะก็จะรับรักษาเฉพาะผู้ป่วยสีแดงเท่านั้น
เพราะว่าเตียงมันจำกัดนะคุณชนะ ซึ่ง ตัวของผู้ป่วยเองอะของเธอเองเนี่ย
ก็เป็นเรียกว่าเป็นเพิ่งมีอาการ นะคะ ใช่ไหมล่ะ คือเขาก็ต้องมีมาตรการ
เพราะตอนนี้ผู้ป่วยเนี่ยมันเยอะยังไงรู้ไหมตอนนี้ผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่ม
สำหรับวันนี้นะ ห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า คนเข้าไปแล้วสถานการณ์ไม่ค่อยจะดีนะตอนนี้คุณชิสา
ห่วงอยู่คุณผู้ชมอย่าประมาทเลยนะคะทีนี้ก็ต้องรอดูแหละว่าเธอจะได้รับการรักษาที่ไหนอย่างไร
เพราะว่าที่โรงพยาบาลบางละมุงเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเธอยังมีอาการไม่ไม่มากนะคะ
ให้กักตัวที่บ้านแล้วก็รับคำปรึกษาจากแพทย์ก่อนเดี๋ยวโรงพยาบาลจะนำยามาให้
นั่นคือเบื้องต้นนะ อาจจะเป็นเบื้องต้นนะคะดูไปตามอาการแล้วก็ขอให้หายไวๆแล้วกันนะคะ
คุณผู้ชมครับเรื่องต่อไปถือว่าเป็นอุทาหรณ์เตือนใจจริงบนท้องถนนรถจอดอยู่
บางทีบางครั้งบางคราจะเปิดประตูดูให้ดีนะครับไม่งั้นจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ครับ
โอ้โห คุณ ชนะ เนี่ย ครับรถจอดกันอยู่อย่างเงี้ยครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าคนในรถเขาจะไปทำธุระอะไร
โอ้ใครจะไปรู้ไหมล่ะเปิดประตูออกมานะคะ เนี่ยครับก็เกิดอุบัติเหตุแบบนี้นะครับ

รถมาตำหนินิดนึงแหละดิฉันเดาว่าอย่างนั้นนะแล้วก็ไป
เรานั่งรถเนี่ยนะคะเวลาจะลงจากรถเนี่ยดู
ก่อนทางซ้ายมือเราเนี่ยที่จะลงจากรถเนี่ยว่ามีรถสวนมาไหม
เฉพาะเวลานั่งแท็กซี่ที่แท็กซี่หลายคันจะบอกนะดูรถก่อนนะครับอะไรแบบนั้นนะคะ
ใช่ไหมคือถ้าไม่ดูรถเลยมันก็โอกาสแบบนี้มันก็เกิดขึ้นนะครับ
ขอบคุณภาพคลิปจากตะกรวดขับรถด้วยค่ะ
คุณผู้ชมไปดูอะไรต่อ
เป็นเรื่องของสัญญาณไฟสีแดงเป็นสัญญาณที่ต้องบอกให้หยุดถูกไหม

แต่ถ้าคุณไม่หยุดคนอื่นอาจจะเจ็บตัวเพราะคุณครับ

สังเกตให้ดีนะ คุณผู้ชมเดี๋ยวคุณจะได้ดูคลิปนะเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะครับ
เรื่องของคลิปที่เราเล่าสู่กันฟังเนี่ยนะฮะเรื่องของไฟจราจร
ไม่ใช่คลิปนี้นะเป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งภาพนะครับคุณผู้ชมครับ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยคุณดูไฟจราจรให้ดีนะ
แต่แท็กซี่คันนี้เห็นว่าก็คงจะทันละมั้งก็เลยพยายามจะยูเทิร์นกลับมา

พอพุ่งมามันก็ชนกับรถแท็กซี่เข้าเต็มแบบนี้ เวลา
แยกใหญ่แบบนี้ไฟจราจรอาจจะปล่อยทีละฝั่งต้องดูให้ดีแล้วก็ต้องเรียกว่ายึดเคารพกฎจราจรจริงๆนะคะ คุณผู้ชมระมัดระวังกันด้วยเปลี่ยนบรรยากาศทำให้คุณชนะ
มันเครียดอะเพราะฉะนั้นถ้าเครียดมากไปดูอะไรที่มันสนุกสนุกกันหน่อยไหม โยก โยก ย่อย่อเต้นเต้นของสาวน้อยคนนี้ครับ มันเครียดแล้วอะ แบบ ตืดๆ มีไหม
เห็นแล้วมันยุบยิบยุบยิบอยากลุกขึ้นมาเต้นเลยสิท่า ดนตรีก็ได้แล้วน้องก็เต้นน่ารักมากๆเลยแบบเป็นสายย่อตืดๆ
น้องนับตังค์ใช่ไหม น้องนับตังค่ะเด็กหญิงกัญญพัฒน์อธิกุลศิลป์อายุแค่หนึ่งขวบ
ติดตามข่าวเย็นไทยรัฐต่อไปวันนี้เราลากันก่อนสวัสดีค่ะ